ท่านประธานสภาที่เคารพครับผมสุรชาติเทียนทอง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครจตุจักรหลักสี่พรรคเพื่อไทยครับ
ท่านประธานครับผมเฝ้ารอวันนี้มากว่าสามปีนะครับ
วันที่จะได้กลับเข้ามาทำงานในสภาแห่งนี้ในฐานะตัวแทนของประชาชน
แต่กว่าสามปีที่ผ่านมาครับท่านประธานที่ไม่ได้อยู่ในสภาแห่งนี้
ผมก็ได้เฝ้าติดตามนะครับการทำงานของรัฐบาล
แล้วก็การทำงานของสภาของเรามาโดยตลอดครับ
ถึงวาระของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านประธาน
อย่างแรกเลยนะครับ ประเด็นแรกที่ผมอยากที่จะให้พวกเรามองเห็นภาพตรงกันครับ
ผมอยากให้พวกเราได้เห็นตรงกันนะครับว่า
วันนี้ประเทศของเราเนี่ยเผชิญเข้า สู่วิกฤต อย่างแสนสาหัสอีกครั้งหนึ่ง นะครับ
จริงๆแล้วเรามีตัววัดนะครับ ว่าประเทศของเรานั้นอยู่ในสภาวะไหนเนี่ย
มีหลาย ปัจจัยครับในการชี้วัดครับแต่ผมขอเลือกมาสักสามปัจจัยหลักๆนะครับ
หนึ่งครับหนี้สาธารณะคงค้างนะครับสิบล้านล้านครับ
หลายปีนะครับตั้งแต่มีการปฏิวัติรัฐประหารมาครับ
กู้แล้วกู้อีกกู้แล้วกู้อีกนะครับ
กู้ซ้ำกู้ซากอย่างที่เราเห็นกันอยู่ครับ
แล้วก็การการจัดเก็บรายได้นะครับต่ำกว่า การประมาณการนะครับ
หลายปีติดต่อกันครับแล้วก็คิดว่าจะเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกหลายปีครับ
ท่านประธานครับปัจจัยชี้วัดต่างเหล่านี้แหละครับ
แค่สามประเด็นนี่แหละครับก็ทำให้เราเห็นได้ตรงกันว่า
ประเทศเรากำลังเผชิญเข้าสู่วิกฤตอย่างร้ายแรงนะครับ

แต่ในทุกวิกฤตนะครับ ท่านประธานครับ มันมีโอกาสได้ครับ
ถ้าเรามีการบริหารจัดการที่ดีเรามีการเตรียมความพร้อมที่ดีครับ
เรามีหลักการบริหารที่ดีนะครับ หลักการการบริหาร
ภายใต้สภาวะวิกฤตครับท่านประธานครับ ก็มีหลายข้อเช่นกันครับ
ผมขอเลือกมาสามข้อหลักๆนะครับหนึ่งครับการใช้งบประมาณครับ
ต้องใช้อย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับ สองครับเราต้องรู้ว่าอะไร
เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของประเทศนี้
และเราต้องรักษาทรัพยากรที่มีค่าที่สุดตรงนั้นไว้ให้ได้ครับ
ข้อสามครับ เราต้องมีผู้นำที่มีวุฒิภาวะที่ดี
ที่จะนำพาประเทศชาติให้รอดพ้นจากวิกฤตนี้ได้ครับ
แต่ จากที่ผมได้ติดตามผลงาน ของรัฐบาล ชุดนี้มาโดยตลอดหลายปีครับท่านประธานครับ
ผมไม่เห็นสิ่งเหล่านี้เลยในหลักของการบริหาร
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในช่วงที่เรามีวิกฤตโควิด สิบเก้า
มาอย่างน้อยสองปี ซ้ำกับที่เรามีปัญหาเศรษฐกิจมาต่อเนื่องหลายปีแล้ว
นะครับ ไม่เห็นเลยครับไม่เห็นการบริหารที่ดีนะครับ
การบริหาร ไม่มีการปรับเปลี่ยน ยังใช้ทัศนทัศนคติเดิมๆ
ใช้วิธีการเดิมรวมถึงการ ทำงบประมาณของรัฐบาลด้วยครับ
งบประมาณก็ยังเป็นการทำงบประมาณแบบเดิม
ใช้วิธีหลักคิดแบบเดิมๆนะครับกรอบแบบเดิมๆ
ปรับลดเพิ่มขึ้น ใช้วิธีเดิมๆครับ
ถ้าร่างพรบฉบับนี้ผ่านเข้าไปวาระที่หนึ่งสู่วาระที่สอง
ผมเชื่อครับ เข้าไปสู่คณะกรรมธิการงบประมาณ
ไม่ว่าจะห้องใหญ่หรือห้องอนุก็ใช้วิธีการเดิมแหละครับ
มันไม่ใช่ความผิดของหน่วยงานนะครับ
เพราะหน่วยงานเขาเองเขาก็ต้องทำตามกรอบวิสัยทัศน์ที่รัฐบาลวางให้
แต่ถ้ารัฐบาลยังมีวิสัยทัศน์เดิมใช้วิสัยทัศน์เดิม
ใช้หลักการใช้วิธีการเดิมๆมันก็ออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ

การใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าที่สุดที่เราไม่ได้เห็นครับ

ผมจะยกตัวอย่างการใช้งบประมาณของ ไม่กี่กระทรวงนะครับ
แล้วก็หน่วยงานหลักไม่กี่หน่วยงานครับ
หน่วยงานแรกครับงบกระทรวงศึกษาธิการครับ
ปีนี้งบกระทรวงศึกษาธิการถูกตัดลดไปประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านบาทโดยประมาณนะครับ
มันสวนทางกับสิ่งที่มันควรจะเป็นครับท่านประธานครับ
ปีที่ผ่านมาเรามีวิกฤตวิกฤตโควิดนะครับ
เรียนหนังสือที่โรงเรียนไม่ได้ต้องเรียนออนไลน์
แต่ปีนี้ครับปีการศึกษานี้ครับเพิ่งเปิดเทอมไปไม่กี่วันครับ
เป็นปีการศึกษาแรกที่เด็กนักเรียนได้สามารถกลับเข้ามาเรียนหนังสือที่โรงเรียนครับ
แต่เรากลับตัดงบประมาณของกระทรวงศึกษาทิ้ง
ในช่วงวิกฤตตรงนี้นะครับท่านประธานครับ
เราต้องใช้โอกาสนี้แหละครับอัดฉีดงบประมาณไปให้สู่การศึกษา
เราต้องสร้างคุณภาพของเด็กไทยให้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้โรงเรียนเนี่ยเป็นที่พึ่งของเด็กนักเรียน
และเป็นที่พึ่งของผู้ปกครองเพราะผู้ปกครองเนี่ยเขาก็มีภาระใน
โดยเฉพาะในยุคข้าวยากหมากแพงแบบนี้ครับท่านประธานครับ
เขามีภาระที่จะต้องออกไปทำมาหากิน เพื่อกลับมาเลี้ยงดูครอบครัว
เราก็ต้องทำให้โรงเรียนเป็นที่พักเป็นที่พึ่งพิงของเด็กนักเรียนและผู้ปกครองให้ได้
วันนี้นะครับเชื่อไหมครับการตัดลบงบประมาณเนี่ย
หลายๆโรงเรียนนะครับตั้งแต่เปิดเทอมมาเนี่ย นมโรงเรียนเด็กยังไม่ได้ดื่มเลยครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องงบอาหารกลางวันด้วยนะครับ
สไลด์ต่อไปครับ งบกลาโหมครับ ลดลงเหมือนกันครับ
ผมดูแล้วก็ลดลงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเราดูตัวเลขโดยรวมครับ
ล้านครับท่านประธานในสภาวะที่คน อดมื้อกินมื้อกินมาม่าคลุกข้าวเปล่า
แต่เราใช้งบเกือบสองแสนล้านบาทเนี่ย
ไปกับ การ ซื้ออาวุธ และใช้ เกี่ยวกับความมั่นคง
ผมไม่ได้ปฏิเสธนะครับ ความมั่นคงมีความสำคัญครับ
แต่ในสภาวะแบบนี้การใช้งบแบบนี้ไม่สมเหตุสมผลนะครับ
อภิปรายเกี่ยวกับงบกองทัพมาหลายวันครับ

เกือบสองแสนล้านบาทเนี่ยนะครับเป็นงบที่ฟุ่มเฟือย สุรุ่ยสุร่าย
แล้วก็งบที่ตรวจสอบไม่ได้ครับ ท่านประธานครับ ต่อไปนะครับ
เดี๋ยวจะหาว่าไปวิจารณ์แต่คนอื่นแล้วไม่กลับมาดูบ้านตัวเอง
งบประมาณกิจการของสภาของเราเนี่ยนะครับบ้านของเราเนี่ยครับ
ท่านประธานครับ ผมเพิ่งเข้ามาปฏิบัติงาน
ผมเพิ่งได้มีโอกาสมาเหยียบกลับมาเหยียบสภาแห่งนี้ เป็นครั้งแรกนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ผมตกใจครับ ผมตกใจกับความใหญ่โต ผมอยากผมตกใจกับความโออาของรัฐสภาแห่งนี้ครับ
ผมได้ผมได้มีโอกาสทำงานทั้งที่รัฐสภาแห่งเก่าเมื่อสมัยที่แล้ว
แล้วก็ได้กลับเข้ามาที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ
ยิ่งผมไปดูงบยิ่งตกใจใหญ่ครับท่านประธานครับ แปดพันแปดสิบแปด ล้านบาทท่านประธาน
เราเป็นผู้แทนราษฎรนะครับท่านประธานครับ เราเป็นคนของประชาชน
ประชาชนให้เรามาทุกอย่างครับ ประชาชนให้เกียรติเรามา
ประชาชนให้ศักดิ์ศรีเรามาประชาชนให้ตำแหน่งเรามา
และประชาชนให้เงินเดือนให้สวัสดิการเรามา
เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราเองต้องหันกลับมาดูตัวเราเองครับ
ถ้าเราจะไปเรียกร้องหาสำนึกจากใครก็แล้วแต่จากหน่วยงานไหนก็แล้วแต่
เราก็ต้องดูสำนึกที่ตัวเราเองก่อนครับท่านประธาน
ดูง่ายๆนะครับ วันนี้ครับ งบประมาณอาหาร ของสมาชิกของเรา
ในวันประชุมนะครับผมขออนุญาตต่อสักนิดหนึ่งนะครับ
บาทต่อคนต่อหัวเป็นระบบเหมาจ่ายคำว่าระบบเหมาจ่ายหมายความว่า
ใครจะกินใครจะไม่กินใครจะลาประชุมไม่ลาเหมาหมดครับ
ถ้าไปเทียบกันนะครับกับค่าแรงขั้นต่ำของพี่น้องประชาชน
ผู้ใช้แรงงาน ที่ทำงานหยาดเหงื่อ ใช้เหงื่อ แทนน้ำเนี่ย
บาทต่อวัน ไปเลี้ยงทั้งครอบครัวครับ
ถ้าไปเทียบกับงบอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนครับ
ผมจำได้ครับถึงผมจะไม่อยู่ในสภาแห่งนี้
หลายปีที่แล้วงบประมาณยี่สิบบาทต่อคนต่อหัว
นะครับเพิ่มขึ้นมาตั้งหนึ่งบาทครับหลายปีที่ผ่านมายี่สิบเอ็ดบาทครับ
เราเองเนี่ยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มาจากประชาชน
เราก็ต้อง พึงสังวรและละอายใจกันครับ เรื่องนี้นะครับ
ต่อไปครับ สิ่งที่ผมบอกแล้วนะครับท่านประธานครับ
หลักในการบริหารในช่วงวิกฤตอีกข้อหนึ่งก็คือ
เราต้องรักษาทรัพยากรที่มีค่าที่สุดเอาไว้
ประชาชนคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของประเทศนี้ครับ
ถ้าประชาชนไม่รอด ประเทศก็ไม่รอดครับ
และผมเห็นการใช้งบประมาณไม่ว่าจะเป็นการใช้งบประมาณใน
ในการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าการใช้งบประมาณในช่วงของการจัดการ
ในช่วงวิกฤตโควิดครับท่านประธาน
ไม่ว่ารัฐบาลจะพูดยังไงจะบอกว่าการแก้ปัญหาโควิด
ติดอันดับโลกครับ เชื่อผมนะครับ
ผมไม่ได้ใส่ร้าย และผมก็ไม่ได้โกหกท่านครับ
ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่อยู่กับประชาชนเกือบทุกวันในช่วงของโควิดครับ
ถ้าพึ่งพาแต่ภาครัฐอย่างเดียว ถ้าไม่ได้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
จากและโดยอย่างยิ่งที่ประชาชนช่วยกันเองครับ ประเทศนี้เข้าสู่สภาวะล้มเหลวไปแล้วครับ
เพราะฉะนั้นการใช้งบประมาณต่างๆเนี่ย หลายปีที่ผ่านมา
ไม่ได้ตอบโจทย์ไม่ได้ตอบสนองแก้ปัญหาความต้องการความเดือดร้อนของประชาชนได้เลย
สุดท้ายครับท่านประธานครับ ภาวะผู้นำครับ
การแก้ปัญหาในช่วงวิกฤตเนี่ย ผู้นำเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ
เพราะผู้นำจะเป็นคนที่ตัดสินใจทุกอย่างแล้วก็เป็นคนที่จะนำพา
ประเทศของเราได้พ้นวิกฤตไปได้
ผมขอเรียน ท่านประธานไปถึงท่านนายกนะครับ
ผมขอพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจ ผมไม่เคยมีอคติกับท่านนายก เลยสักนิดเดียวครับ
ผมอยู่ในพื้นที่ มีหลายคนครับ ที่เดินมาบอกผมว่าท่านนายกเป็นคนดี
ผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจครับและผมไม่เคยปฏิเสธว่าท่านเป็นคนดี
แต่ท่านประธานครับ ความเป็นคนดีกับความเป็นคนที่เหมาะสมในการบริหารงานนั้น
มันแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ทัศนคติ ที่ท่านนายก มีต่อประชาชน
ในการแสดงออกในหลายๆครั้ง นะครับมันสะท้อนให้เห็นว่า
ท่านมีทัศนคติที่มองเห็นคนอื่นเป็นศัตรู และไม่รับฟังประชาชน
ผมอยากจะขอใช้ประโยคหนึ่งนะครับ ท่านประธานครับ
เป็นประโยคที่ผมใช้ในการปราศัย สุดท้ายในการหาเสียงเลือกตั้ง
ก่อนที่ผมจะได้กลับรับเลือกตั้งเข้ามา
แต่วันนี้ที่ผมอยากจะมาพูดผมอยากจะพูดฝากท่านประธาน
และให้ท่านนายกได้ยินครับ รัฐบาลใดก็แล้วแต่นะครับ
ที่เรียกร้องหาสำนึกจากประชาชน ในขณะที่รัฐบาลนั้นๆ
ยังไม่สามารถให้โอกาส ให้ประชาชน ได้มีโอกาส
ในการรักษาชีวิตและปากท้องของเขาได้อย่างดีนั้น
การเรียกร้องหาสำนึกจากประชาชน จากรัฐบาลนั้น
ถือเป็นการพูดที่ไร้สำนึกของรัฐบาลและผู้นำครับ
ผมขอพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ
มาถึงวันนี้ครับมาถึงตรงนี้ครับ
ผมคิดว่า ท่านนายกมีทางเลือกสองทางครับ
ผมเพิ่งเข้าสภามาได้ประชุมวันนี้วัน
ที่ห้านะครับครั้งที่ห้า ผมไม่หวงตำแหน่งครับ
ถ้าท่าน จะรู้ตัว ท่านยุบสภาครับ

ผมไม่เรียกร้องให้ท่าน ลาออก
แล้วพวกผมจะไปเอาอำนาจจากท่านมาหรือครับ
ยุบสภาและให้ประชาชนตัดสินใจครับ

ผมไม่มีห่วงตำแหน่งไม่ไม่มีห่วงอำนาจครับ
แต่ถ้าท่านเลือกจะอยู่ต่อนะครับ

ผมขอเถอะครับ ขอให้ท่านได้ปรับทัศนคติ
สักนิดหนึ่งนะครับทั้งในการบริหารและการสื่อสาร
โดยเฉพาะการสื่อสารกับประชาชนครับ

ผมขออนุญาต ใช้สิทธิ์ ไม่รับร่างพรบฉบับนี้ครับ